คุณผู้ชมคะเรื่องนี้น่าสงสารคุณตาท่านนี้มาก
คุณตาอายุแปดสิบแล้วนะคะพี่อุ๋ยถูกหลานชายอายุยี่สิบเก้าปีทำร้าย
คือเอาท่อนเหล็กอะฟาดคุณตาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
สายใหม่ต้องรอดไปช่วยตอนไปช่วยเนี่ย
อาการคุณตาคือหนักเลยตาปิดม่วงแล้วขยับไม่ได้
ถึงขั้นเลือดข้างในสมองเลยอะค่ะเดี๋ยวไปดูอาการของคุณตา
แต่ไปดูตอนที่คุณตาโดนทำร้ายก่อนนะคะ

ใส่ชุดผ้าคีริ้ว โลกก็ถูกโลกของบ้านแคปซูลก็ถูกทำลายล้าง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อมนุษย์ไม่ศรัทธาพระเจ้าคุณตา
ท่านอายุแปดสิบค่ะ แล้วหลานชายวัยยี่สิบเก้าคนนี้ เอาท่อนเหล็กฟาดฟาดฟาด
ไม่ยั้งคุณตาแกขยับหนียังไม่ไหวเลยยังไม่มีแรงเลย
เนี่ย นายวิชิระแหทองอายุยี่สิบเก้า
คือหลานชายที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ

บ้านอยู่ในซอยวัดวังทองหลางย่านลาดพร้าวนะคะ

คุณตาก็ได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวด

นั่งอยู่ที่บันได หลานชายไม่รู้ไปคลั่งอะไรมากระหน่ำตีคุณตาแบบไม่ยั้งค่ะ มึงดู พลังไอไซตอนน่ะมึงดู เราจะลงโทษมันด้วย

ทาร่างของมันชื่อว่าชัยตอนนะหนู

แล้วพูดอะไร ก็ไม่รู้เนาะ ก่อนเขาไปฟาดคุณตาแล้วก็ลงโทษมันด้วย
ก็จะพูดเกี่ยวกับพวกพลังพิเศษ
พวกนี้ไม่รู้ว่าไปดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่าแล้วว่า

ใช่แล้วถ่ายคลิปเองนะ

เริ่มต้นที่ตอนจบเราชาวไซย่า
ค่ายมวยวัดกระดิ่งดังวงเล็บ
อายุยี่สิบสี่เศษ มนุษย์
เนี่ยแล้วเขาก็จะพูดอะไรของเขาไปเรื่อยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็จะทำผมหยิกเนี่ยให้เหมือนกับในการ์ตูนนะฮะ

เมื่อคืนนี้ทางเพจสายใหม่ต้องรอดนำรถพยาบาลไปช่วยคุณตา
พอไปถึงคุณตาหายใจรวยรินนอนเพ้อแล้วอะค่ะ
บนชั้นสองของบ้านตอบโต้ไม่ได้แผลทั้งตัวเลย
รีบนำส่งโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะ
คุณตาเป็นยังไงบ้างครับคุณตารู้สึกตัวไหมครับ
โหนี่แผลทั้งตัวเลยนี่รอยคราบเลือดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ไหมพี่เจิดใช่ครับ

อันนี้ให้ออกซิเจนคุณตาอยู่นะครับเพราะว่าคุณตามาถึงเนี่ย
เริ่มหายใจแทบจะรวยลินเนี่ยอันนี้รอยเขียวช้ำทั้งตัวนะครับ
เนี่ยเนี่ย กินช้าๆตากินช้า

โอ้โหหลานชายนี่ถูกจับนะคะไปสอนอรัฐพร้าว
ส่วนคุณตาก็นำส่งโรงพยาบาล
เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน
ก็คือคุณตาคนเจ็บนะคะลูกสาวและหลานชายก็คือตัวผู้ก่อเหตุ
หลานชายคนนี้ชอบถือหินถือด้ามเหล็กมาโวยวายหน้าบ้าน

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

พอไปตรวจสารเสพติดอ้าวไม่มีสารเสพติดในร่างกาย
ไม่รู้ป่วยทางจิตหรืออย่างไรเคยถูกจับแล้วแล้วปล่อยตัวมา
วันนี้ผู้มนุยการโรงพยาบาลนพรัชราชธานีบอกว่า
อาการของคุณตานะคะมีบาดแผลที่ศีรษะและบาดแผลตามตัว
มีทั้งแผลเก่าที่เหมือนเป็นแผลแล้วปล่อยทิ้งไว้จนสกปรกอะค่ะ
แล้วก็มีแผลใหม่ด้วยคุณตาอยู่ในสภาวะขาดน้ำ
ได้มีการเอ็กซาเรย์สมองเลือดออกในสมอง
ต้องอยู่หอผู้ป่วยในนะคะต้องสังเกตอาการทางสมองด้วย
ประเมินอาการภายในเนี่ย สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าจะต้องผ่าตัดไหม
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ก็จะช่วยเหลือคุณตาให้คุณตาไปพักที่บ้านบางแคก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยว่าคุณตามีญาติพี่น้องคนอื่นไหม
มีใครจะรับคุณตาไปดูแลไหม
หรือคุณตาประสงค์จะอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่บ้านบางแคร์เพื่อความปลอดภัย

คุณกันจอมพลังก็ไปช่วยดูแลอีกทีหนึ่งนะฮะ